อีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องฝากเตือนกันไว้นะครับ
ใครที่ชอบจอดรถไว้ข้างทาง
ข้างถนนอันนี้ต้องระวัง บางทีจอดไว้ปั๊บ ตื่นเช้ามาเฮ้ย ทำไมคะ ค่ะ
รถทำไมมันไม่เหมือนเดิมอะ

โอ้ย
อยู่ก็มาชน เนี่ย อ้าว

คุณผู้ชมครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วชนปั๊บทำไง

นั่นแหละครับชนแล้วหนีครับ
เหตุการณ์นี้พอเกิดขึ้นนะครับ
เจ้าของรถตื่นเช้ามา
อย่างที่ผมบอกล่ะครับงงสิครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่านี่คือภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะเห็นชัดเจนเลย
ชนท้ายแล้วไม่ได้ลงมาดูด้วยขับหนีไปเลย
โอ้โห เจ้าของรถ คุณพี่วรวรพรโพสี
ใส่ชุดสีแบบว่าน้ำตาลแดงนี่แหละฮะเจ้าของรถ
อยู่ที่ยะโสธรนะอยู่ในเขตเทศบาลเลย
แรงป้ายทะบงทะเบียนหลุดไฟแตก
ก็อย่างที่บอกมันไม้เหมือนเดิม

ตรงนี้ค่ะทำไมตื่นมามันขยับไปอีกล็อกนึง
นั่นน่ะสิกล้องวงจรปิดก็มีจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจน
คือพอเจอแบบนี้ปุ๊บเจ้าของรถเขาก็ตกใจ
ก็รีบไปเปิดดูกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดประมาณสักตีสองกว่าของวันที่สิบห้าธันวาคม
ที่ผ่านมาเอ้าก็ก่อนที่ จะมีการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกต้องรถชนป้ายทะเบียนหลุดเลย
เอ้าทีนี้ล่ะครับคุณวรพรนะครับก็ไปแจ้งความเอาไว้แหละว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ซึ่งมันก็โชคดีอยู่บางอย่าง
ไม่มีคนอยู่ในรถไงมันเกิดไปตอนกลางคืนเพราะแกจอดทิ้งเอาไว้

แต่ทางเข้าซอยที่จะเข้าไปตรงร้านแกมันแคบมันเข้าไม่ได้
ก็เลยต้องมาจอดหน้าร้านซึ่งตรงนั้นมันจอดได้
คุณเห็นไหมมันจะมีช่องสำหรับให้จอด เส้นไว้
ถูกต้องครับแต่ด้วยความที่ว่ามันอยู่ข้างทางข้างถนน
แล้วยิ่งเป็นตอนกลางค่ำกลางคืนอันนี้มืดด้วยแหละ
ก็บอกไม่ได้นะว่าคนที่เขาขับมาเนี่ยมีอาการแบบไหน
ไหมหรือว่ามีสติดีแต่ด้วยความที่ว่าพอมันเป็นกลางคืนแบบนี้คุณ
มันมืดน่ะ เขาอาจจะวิ่งมาด้วยความเร็วเห็นไหม นั่นน่ะสิ
เพราะว่าข้างก็ไม่มีรถนะ
แต่เขาอาจจะวิ่งเลนซ้ายมาเรื่อยแต่ความแรงไม่ได้แรงมากคุณเห็นไหม
มันก็เลยแค่แบบกระดึ๊บไปอีกล็อกนึงแล้วก็เนี่ยไฟแตกอะไรอย่างนี้
อะก็ฝากกันเอาไว้นะครับไอ้อุบัติเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นได้
แต่ยังไงซะก็หวังว่าพี่เขาจะมีประกันนะ
ถูกต้องแต่ถ้ายังไม่มีนะคะคุณมีเวลาสัก สองสาม นาทีไหม

ไปตามหาไปตามทำประกันกันเอาเอง เราไม่ได้มาขาย
ยิ่งช่วงนี้มีประกันโทรมาบ่อยช่วงใกล้สิ้นปี
คุณมีประกันหรือยังคะคุณผู้ชมมีประกันหรือยังคะ
ถ้ามีก็ว่ากันไปถ้ายังไม่มีก็ไปต่อกันไว้เพื่อความสบายใจนะครับ
แต่ยังไงซะเราฝากเตือนเอาไว้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องของประกันอย่างเดียว
เราฝากเตือนด้วยรักและห่วงใยจากหัวจิตหัวใจตลอดข่าวของเรานะจ๊ะ